คืนเรานำเสนอเหตุเพลิงไหม้ไปแล้วที่พื้นที่กรุงเทพละหนึ่ง

คราวนี้ไปดูเพลิงไหม้ที่ปัตตานีนะครับ
ปัตตานีเกิดเหตุเพลิงไหม้อาคารพาณิชย์สองชั้นนะครับ
เจ้าของบ้านต้องพาภรรยาพาลูกหนีออกมาจากอาคารนี้
โชคยังดีหนีรอดออกมาได้นะครับ
นี่ครับชาวบ้านเนี่ยนะฮะก็ปีนบันไดหนีไฟออกมาจากทางหน้าต่างของอาคารพาณิชย์

แล้วก็ต้องขนย้ายทรัพย์สินออกมาอย่างโกลาหลเลยนะฮะ
หลังเกิดเหตุเพลิงไหม้อาคารพาณิชย์สองชั้นริมถนนกลาพอที่ตำบลอาเนาะอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีนะครับ
เกิดขึ้นกลางดึกเลยฮะตีสองนะฮะ
หลังรับแจ้งเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเทศบาลเมืองปัตตานี
พร้อมกับรถน้ำห้าคันเข้าฉีดน้ำสกัดเพลิง
คุณเพลิงมันโหมลุกไหม้อยู่ภายในนะครับ
โดยห้องที่เกิดเหตุเปิดเป็นร้านซ่อมแอร์รถยนต์

และภายในบ้านมีรองเท้าจำนวนมากกลายเป็นเชื้อเพลิงลุกไหม้
ก็ฉีดน้ำสกัดเพลิงไม่ให้ลุกลามไปยังบ้านข้างเคียง
ใช้เวลานานกว่าหนึ่งชั่วโมงจึงควบคุมเพลิงเอาไว้ได้นะครับ
ทีนี้เจ้าของบ้านที่เกิดเหตุคือนายมูฮัมมัดไซดีนะครับ
เล่าให้ฟังด้วยสีหน้าตื่นตกใจนะฮะ
ว่าขณะเกิดเหตุตนและภรรยากำลังนอนหลับอยู่
ลูกสาวสิบเอ็ดขวบก็นอนอีกห้องทั้งหมดนอนอยู่ชั้นสองนะครับ
ต่อมาภรรยาสะดุ้งตื่นเนื่องจากได้กลิ่นเหม็นไหม้
ตนก็เลยลงไปดูครับพบว่าโอ้โหควันดำขโมง

ก็เลยรีบขึ้นไปเรียกภรรยาก่อนจะอุ้มลูกวัยสิบเอ็ดเนี่ยนะฮะ
นอนอยู่อีกห้องหาทางหนีออกมา
ตอนนั้นมองไม่ค่อยเห็นแล้วคุณเพราะควันมันเต็มบ้านเต็มห้องแล้วนะฮะ

สุดท้ายนะผู้นำครอบครัวคนนี้สามารถพาครอบครัวหนีออกมาทางหน้าต่างฮะ
ปีนไปยังบ้านอีกหลังรอดได้อย่างหุดหวิดนะครับ
ส่วนลูกสาววัยสิบเอ็ดขวบที่มีอาการหายใจติดขัดแล้วก็ตาแดงนะฮะ
มีเพื่อนบ้านช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วนะฮะ
โชคดีโชคดีผมรู้ทางข้างบนว่าไปทางไหนว่า
มันมืดหมดแล้ว ก็เลยผมจริงจากหน้าต่าง ครับ หนีรอดอย่างเดียวครับทรัพย์สินอะไรผมไม่ยุ่งเลยครับผมเอาชีวิต ออกจากหน้าต่างเลยนะ หนีหนีรอด
ลูกอย่างเดียวครับ ตกใจไหมกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้ผมตกใจครับว่าลูกอะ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
ภายในอาคารที่ไม่เสียหายไปด้วยนะฮะก็มีทั้งอุปกรณ์และเครื่องมือซ่อมแอร์รถยนต์นะครับที่เป็นเครื่องมือประกอบอาชีพเนี่ยนะฮะรวมทั้งรองเท้าที่เตรียมจะนำมาขายนะหลายคู่เลยเสียหายไปพร้อมกับบ้านนะครับค่าเสียหายประมาณสองล้านบาทก็ขอวอนขอให้หน่วยงานเข้ามาช่วยเหลือหน่อยเพราะไม่เหลือทรัพย์สินอะไรแล้วนะครับส่วนสาเหตุเบื้องต้น
จากไฟฟ้าลัดวงจรเนื่องจากเป็นอาคารเก่าแล้วก็มันมีพวกสายไฟที่มีสภาพชำรุดไงคุณทั้งนี้จะต้องรอผลการตรวจสอบที่เกิดเหตุอย่างละเอียดอีกครั้งนะฮะจากเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานที่เช้านี้ก็เข้าไปในพื้นที่นะครับ